ไปดูกันต่อที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาธค่ะ
ตอนนี้เนี่ยปริมาณน้ำท้ายเขื่อนมีค่อนข้างมาก
ก็เลยมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการระบายน้ำในเขื่อนน่ะนะคะ
ทางกรมชลประธานยืนยันว่ายังไม่มีการปรับแผนการระบายน้ำ
การระบายน้ำของเขื่อนตอนนี้ถือว่าเหมาะสมดีแล้ว
เดี๋ยวเราไปติดตามการรายงานจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะคะเชิญค่ะ
ครับปริมาณน้ำเขื่อนเจ้าพญาตอนนี้นะครับยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ว่าจะมีน้ำเหนือไหลผ่านลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จนทำให้ช่วงท้ายเขื่อนเจ้าพญามีน้ำมากขึ้นนะครับ
แต่ว่าทางเขื่อนเจ้าพระยาเองครับก็ยังไม่ได้มีการปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ
ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาวันนี้นะครับอยู่ที่สิบหกเมตรหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับ
จากระดับน้ำทะเลปานกลางเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ
อยู่ที่ระดับสิบหกเมตรสี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ
หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงบำรุงระบบเขื่อนเจ้าพญานะครับ
บอกว่าระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพญาเพิ่มขึ้นมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ
จากฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องทำให้มีปริมาณน้ำเหนือไหลผ่านเพิ่มขึ้น
โดยวันนี้นะครับมีน้ำไหลผ่านเข้าเขื่อนเจ้าพญาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
หรือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านลูกบาทเมตรต่อวันนะครับ
ทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยามีมากขึ้นครับ
แต่ทางเขื่อนยังไม่ได้ปรับแผนการระบายน้ำ
และยังคงระบายน้ำอยู่ที่วันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
เขาจะประมวลดูว่าน้ำเหนือหรือฝนลงมาเนี่ยจะมีปัญหาเท่าไหร่
เขาก็จะมีคำสั่งให้ทางเขื่อนปฏิบัติ
กรมชลประทานจะสั่งมาแล้วก็สำนักก็จะสั่งต่ออีกทีนึงนะครับให้เขื่อนเจ้าพระยาปฏิบัติยังไงระบายเท่าไหร่
ก็ที่ผ่านมาที่เราเจอสภาพนะที่ผ่านมาสักสองปีสามปี
คือว่าเราเจอวิกฤตแรง น้ำที่เราระบายไปช่วงช่วงแรง
ก็ประมาณสักเจ็ดสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ตอนนี้เริ่มฤดูน้ำหลากปีนี้ปีห้าเก้าเนี่ย
ก็ระบายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าค่อนข้างมากพอสมควร
ส่วนการปรับแผนการระบายน้ำของเขื่อนนะครับ
จะทำตามคำสั่งหลังศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ
กรมชลประธานได้ประเมินสถานการณ์ไว้นะครับ
ซึ่งหากปริมาณน้ำเหนือไหลมาเพิ่มเติม
เพิ่มมากขึ้นตามกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
การว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น
ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนนะครับ
ในช่วงปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้า
เขื่อนเจ้าพระยาก็ยังสามารถระบายน้ำได้เพิ่มขึ้นอีกครับ
สำหรับการระบายน้ำในระดับน้ำปัจจุบันนะครับ
ทำให้พื้นที่อำเภอเสนาอำเภอบางบานนะครับ

หากมีการปรับแผนระบายน้ำเพิ่มขึ้น
ก็จะแจ้งให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ท้ายน้ำนะครับ
ได้ทราบล่วงหน้าเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ครับ
ทั้งนี้นะครับการปรับเพิ่มการระบายน้ำ
หากมีการเพิ่มการระบายน้ำเพิ่มขึ้น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ทางเขื่อนเองก็จะมีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ท้ายน้ำครับ
แต่ว่า ทางเขื่อนก็ฝากถึงประชาชนนะครับว่า
ให้ติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับ